ทีนี้สามสิบกันยายนที่ว่าเขาชวนไปหย่า
อ่าค่ะเราทักไปถามว่าทำอะไรว่างไหมอะไรแบบเนี้ยนะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาทักทักในไลน์ทางไลน์ส่งไลน์ไปใช่
เพราะว่าเฟซบุ๊คเขาบล็อกเราไปแล้ว
ยังแต่ไลน์กับเบอร์โทรที่สามารถติดต่อได้แต่คือเรา
พอเรากลับบ้านเราก็ไปติดต่ออะไรหาเขาเขาก็ไปติดต่อหาเรา
แม้แต่ลูกเขาก็ยังไม่โทรหา ใช่ บล็อกเฟซบุ๊กด้วยเหรอ ทำไมอะฮะ

บล็อกไปเลยบล็อกไปเลยเฟซบุ๊กบล็อกนานแล้ว
ครูแมวก็ส่งไลน์ไปหาอดีตสามี ว่าทำอะไรอยู่ ครับ ค่ะ ใช่
อ่าว่างไหมอะไรแบบนี้นะแล้วก็บอกว่าทำไมอะจะหย่าเหรอ
เพราะว่าเขาอะชวนเราหย่ามานานแล้วอ๋อเหรอใช่ชวนหย่าตั้งแต่มิถุนา
อืมมิถุนามากรกฎาก็ชวนชวนวันที่เรากลับบ้านอะ
เขาก็บอกที่ที่เราให้แม่เขาถามอะครับแม่เขาบอกว่าเขาไม่รักเราแล้ว
เขาไม่อยู่กับเราแล้วเขาไม่เอาเราแล้วแม่เขาบอกว่างั้นก็หย่ากัน
ลูกก็แบ่งกันเขาก็บอกว่าเขาชวนนานแล้วไม่ยอมหย่า
ไอ้ไอ้ที่ว่าเขาชวนมานานแล้วอะครับ ตอนนั้นเขาให้เหตุผลว่าอะไรฮะ
ก็นั่นแหละเหตุผลที่ มีการทะเลาะกันเหตุผลพ่อแม่เรามาเกี่ยวข้องน้องเรามาเกี่ยวข้อง
แล้วพอมาสามสิบกันยายนมันเป็นเรื่องเหตุผลเรื่องแก้เคล็ดแก้

คือณวันนั้นเรายังรักเขาอยู่ แล้วเราได้ถามไหมว่าเขาเขายังรักเรา รักค่ะ

เราถามเราก่อนอ่ายาเสร็จเราออกมาหน้าอำเภอใช่ไหม
บอกว่าพี่น้องขอกดได้ไหมเขาบอกว่าได้
เขาก็โกรธแล้วก็ปลอบเรานะปลอบเรา
อ่าแล้วก็เราก็ร้องไห้นะไม่ยอมปล่อยกดกดเขาแน่นเลย
ไม่ยอมปล่อยเขาบอกเขาอายคนพี่อายคนนะน้อง
แบบเนี้ยแล้วเขาก็บอกเราว่าพี่ไม่มีวันทิ้งน้อง
อืมทำให้เรามีความหวังอีกครั้งเออเขารักเราอะเขายังรักเราอยู่อะ
แล้วเราก็กลับบ้านเราก็โทรหาเขานะโทรหาเขา
บอกว่าพี่เขาก็ถามว่าโทรมาทำไมแบบแรงพูดแบบเสียงแข็งอะ
เออโทรมาทำไมบอกว่าอ๋อบอกถึงบ้านแล้ว
แล้วเราก็ถามว่าพี่น้องโทรหาพี่ได้ไหมได้เขาบอกว่าได้
แล้วเราบอกว่าโทรหาบ่อยได้ไหมอย่าโทรหาบ่อย
แล้วเขาก็บล็อกเบอร์เราบล็อกไลน์เราหมดเลย
เหรอ เอ้า จ้ะ ใช่
ก็แล้ว เรารู้สึกยังไงก็เขาเพิ่งบอกเราว่า
อืมเราก็รู้สึกเจ็บอีกสิสามวันร้องไห้อยู่สามวัน
ใช่ ใช่ค่ะติดต่อไม่ได้จริงจริง แล้วติดต่อไม่ได้จริงจริงใช่ไหมครับ
นี่ก็เราก็ติดต่อผ่านลูกสาวโทรหาลูกสาวอ่า
บอกพ่อถามถามพ่อไปไหนพ่อกลับบ้านไหมอะไรแบบนี้
เราถามตลอดถามตลอด ใช่ใช่ค่ะ ลูกสาวคนโตอยู่กับ

คุณคุณวิรตีเป็นลูกพี่ลูกน้องเป็นน้องสาว ใช่ค่ะ
วันนั้นไปไปด้วยกัน ไปด้วยกันเป็นพยานยาให้ จ้ะ
เขาเขาบอกจริงจริงอะครับว่าแก้แก้ชงแก้เคล็ดอะไร
ค่ะพอช่วงที่พี่สาวหนูเริ่มงอแงเริ่มไม่อยากจะหย่าคือแบบว่า
เริ่มถามว่าพี่มีคนอื่นไหมน้องยังไม่อยากหย่านู่นนี่นั่น
เขาก็บอกหย่ากันเผื่อมีอะไรดีขึ้นอย่าแก้เคล็ดอย่าแก้ชงอย่าหย่ากันไปเถอะ
เพราะยังไงก็ยังอยู่กันเหมือนเดิมแกพูดอย่างนั้น
ครับ อย่างนั้นเลยค่ะถามต่อได้เลยค่ะ
แต่พอพอหย่าเสร็จแล้วจริงมันไม่เป็นอย่างนั้น
ใช่ค่ะไม่เป็นอย่างนั้นหายไปเลย
ไลน์บล็อกเบอร์บล็อกหมดติดต่ออะไรไม่ได้เลย
สถานการณ์วันนั้นนะคะหนูก็ยังคิดว่าเออเขาคงจะเหมือนเดิม
หย่ากันหนูคิดอย่างนั้นแต่ว่าตอนทำเอกสารเรื่องบุตรอะค่ะ
หนูว่ามันไม่ปกติเพราะว่าเขาบอกว่าเขาขอรับเลี้ยงดูแค่พี่สาว
แต่ส่วนน้องสาวเขาบอกว่าให้เป็นหน้าที่ของแม่เขาไม่รับ
เขาบอกว่าแม่เขามีแล้วหนูก็หนูก็บอกพี่ถ้างั้นพี่ก็เซ็นให้คนพี่ให้พ่อรับผิดชอบไปเลย
แล้วคนน้องอะพี่ก็เอามาเองเพราะว่าถ้าวันใดวันหนึ่งเขาไม่รับผิดชอบคนพี่
เดี๋ยวก็มาเป็นภาระกับพี่สาวหนูอีกเพราะว่าพี่สาวหนูแค่เรื่องรถ
แค่หากินไปวันเนี่ยก็ลำบากแล้ว
คือระหว่างทางของการใช้ชีวิตด้วยกันเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
มันจะมีเรื่องรถอีกคันหนึ่งเดี๋ยวผมเล่าเล่าให้ฟังกันแล้วกันนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเวลาจะไม่พอ คือทาง ครูครูแมวเนี่ยบอกว่าอดีตสามีอยากจะได้รถมาใช้ ใช่ใช่ใช่
ก็ต้องซื้อรถมือสองเป็นรถเก๋งใช่ไหมครับ
แต่ทีนี้กู้ไม่ได้เพราะว่ากู้สวัสดิกงสวัสดิการอะไรต่างนะ
ก็เลยมาให้แม่ยายเนี่ย ช่วย เอาชื่อเนี่ยไปเข้าไฟแนนซ์ซื้อรถให้หน่อย อ่าซื้อให้เพราะว่าติดเล็กๆกัน ทั้งสองคนค่ะ
แล้วก็มีการรีไฟแนนซ์ด้วยมันก็เลยสามแสนกว่าบาท ใช่
ปัจจุบันรถคันนี้ยังอยู่กับเรา อยู่ที่ใช่อยู่กับเราเรายังผ่อนอยู่
เพราะว่าเป็นชื่อแม่เราเราไม่อยากให้แม่เราลำบาก
แต่เรายังต้องผ่อนมันก็เป็นภาระมา น้องสาวก็เลยบอกว่าเนี่ยเป็นห่วงแทนพี่สาวว่า ใช่
ลูกสองคน อดีตพี่เขยรับไปคนเดียว อีกคนนึงบอกให้อยู่กับแม่แม่เขามีนี่
แล้วไหนจะหนี้รถอีก ใช่ไหมครับ แล้วทีนี้ครูแมวบอก ใช่ค่ะ
พอหย่าจริงแล้วติดต่อไม่ได้ มันเหมือนกับมันไม่ใช่แบบที่ว่ายังรักกันอยู่เนี่ย ใช่ ใช่
ใช่ แล้วมันมันไปมายังไงถึงว่า ไปหาว่าเขา ไปมีผู้หญิงคนอื่น
ซึ่งเป็นเด็กนักเรียนหญิงชั้นมหกเอง วันที่สามสิบเอ็ดธันวาเราก็คิดถึงลูกเรานะ
พอเราทำอะไรให้ลูกกินตลอดเราก็โทรหาลูก พ่อพาไปพ่อพาไปเที่ยวไหนบ้างพ่อพาไปกินอะไรบ้าง
ลูกก็ทำหน้าแบบสายหัวสายหัวแบบคือยิ้มยิ้มอะ ใช่ video call อันนี้คือ video call เหรอฮะหรือว่า video call ครับ
คอหาลูกเออคอหาลูกแล้วก็ถามลูกว่าพ่อพาไปไหนบ้าง
พ่อชวนไปไหนบ้างพาไปกินอะไรบ้างลูกก็ทำแบบยิ้มยิ้มยิ้มยิ้มยิ้มยิ้มแบบคือมีอะไร มีอะไรปิดบังเราอะ
แล้วก็ถามต่อพ่อนอนเหรอพ่อนอนในห้องเหรอแล้วก็ถามแบบเป็นห่วงปกติไง
คือเหมือนเหมือนกับเป็นสามีเราอยู่ปกติเออ ลูกก็ถามยิ้มยิ้มยิ้มยิ้มแบบมีอะไรอยู่ในใจอะ
ก็เลยเค้นลูกบอกให้บอกแม่มาตะพ่อไปไหน

อันนี้คือหัวสามี
ไม่อันนี้คือเป็นรูปสตอรี่ของเด็กคนนั้นอะเด็กคนนั้น

ไล่ใช่ใช่ไล่จนเจอลูกสาวบอกลูกสาวคนโตบอกพ่อไปชุมพร
ใช่ ใช่ไปหาแฟน ใช่แล้วเราก็บอกว่าลูกลูกรู้ได้ไงอะ ไปหาแฟน
ในอินสตาแกรมของเด็กคนนี้ ใช่ เขาลงกันเขาบอกว่าเขาคบกันมาห้าปีแล้ว ครับ
เราก็บอกว่า อืมใช่ ใช่ แต่วันนั้นอะ เฮ้ย เหรอ
ลืมบันทึกเสียงไงเพราะว่าเราก็ เราก็คิดว่ามันคงจะไม่ใช่เด็กไง
บอกว่าเออลูกไหนส่งรูปมาให้ดูหน่อยซิแม่อยากเห็นจังว่าสวยกว่าแม่ไหม
คือเราก็หลอกล่อลูกอะนะพูดง่ายคือเราก็หลอกล่อลูก
พอเราลูกอยู่กับเราสิบสองปีลูกเราเลี้ยงเอง
เรารู้ว่าวิธีการไหนที่สามารถได้คำตอบจากลูกเรา
อ่า ไม่ได้ข่มขู่แต่คือเราก็มีมาตรการของเรานะ แต่ก็ไม่ได้ข่มขู่
เราไม่ได้ข่มขู่ลูกตามที่เหมือน แล้วได้ไปไล่ตรวจสอบไล่ดูไหมว่ามันมันเป็นจริงตามที่ลูกบอกหรือเปล่า
ก็ลูกพอลูกลูกส่งรูปมาให้ครับแล้วก็ติดต่อหาหาลูกศิษย์เราอะ อืม
อ่ารู้จักเด็กคนนี้ไหม เด็กนักเรียนก็รู้จักค่ะ ครับ
อ่าแต่เขาไม่รู้จักชื่อแต่เรียนโรงเรียนเดียวกับเขา
แล้วยังไงเขาเขาบอกว่าแล้วแล้วมันได้ได้ความจริงไหมว่าตกลงมันจริงหรือไม่จริง
ได้ความจริงจากเด็กนักเรียนด้วย ว่ามันจริงวันจริงไอ้เด็กคนนี้เป็นแฟนกันกับ อดีตสามีเราจริง
ครูแมวก็เลยรู้สึกว่าถูกหลอกให้หย่า ใช่เพื่อไปอยู่กับเด็กคนนี้
และอีกอย่างหนึ่งที่เขาย้ายมาตรงนี้ย้ายมาอยู่กับบ้านเขาที่นครอะ
ไม่ใช่เหตุผลเพราะเขามาดูแลพ่อแม่เหตุผลเพราะเขามาย้ายมารอเด็กคนนี้
เพราะเด็กคนนี้สอบพยาบาลที่สอบพยาบาลที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งได้ในนครศรีธรรมราช
อันนี้สิ่งที่ครูแมวเขาบอกนะครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่อง
ทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง